อีกเหตุการณ์หนึ่งนี่ก็ในครอบครัวเหมือนกันนะครับ
คราวนี้ลูกเขยเนี่ยใช้มีดแทงแม่ยายจนเสียชีวิต
แทงพี่เมียจนบาดเจ็บสาหัส
สาเหตุก็คือโมโหที่ทางแม่ยายกับพี่เมียเนี่ย
เขาจะมารับลูกสาวกับหลานเขาเนี่ยกลับบ้าน
เหมือนกับขอเลิกแล้วไม่ยอมเลิก
นี่นะฮะกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับ
นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
คืนที่ผ่านมานะฮะ
นี่จะเห็นว่ารถเก๋งสีขาวคันนี้ถอยหลังเข้าไปจอดที่หน้าหอพัก
แถวบางกอกย่านบางกอกนะครับอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับ
ห่างกันสักสามนาทีนะครับ
หลังจากที่รถเก๋งสีขาวถอยหลังเข้าไปจอดที่หน้าหอพักนะฮะ
จะเห็นว่านางวันดีปันอุ่น
อายุสี่สิบสี่ปี นี่
เดินโซซัดโซเซ
ออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
แล้วก็มีนายจิลพงศ์ปันอุ่น
อายุยี่สิบสามที่เป็นลูกชาย
เดินตามมาเพื่อจะช่วยแม่

แล้วก็ต้องเนี่ยอุ้มกันขึ้นรถไป
เขาก็ช่วยกันอุ้มนางวันดีขึ้นรถ

นางวันดีเนี่ยถูกลูกเขยชื่อนายพายุ
ใช้มีดแทงเข้าคอนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนตัวของจีรพงศ์ลูกชายของนางวันดีเนี่ย

แทงเข้าที่คอเหมือนกัน แถวหลอดลมฝั่งซ้ายอาการสาหัส
คือทั้งคู่เนี่ยต่างก็ต้องช่วยกันนะ พากันขึ้นรถแล้วก็มาโรงพยาบาล
นี่ฮะ คือจากการสอบสวนนายพายุเนี่ยเพราะว่าหลังจากก่อเหตุแล้ว
เขาก็ให้ทางครอบครัวเขาพามามอบตัว
คือนางวันดีนี่เสียชีวิตนะฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับแม่ยายเขานะฮะ
ส่วนพี่เมียบาดเจ็บสาหัสอยู่ นายพายุให้การอ้างว่านางวันดีแม่ยาย
กับนายจิรพงศ์พี่เมียนะ มากับเพื่อนขับรถมาจากอำเภอสันติศุกร์
กล้องวงจรปิดอะ รถเก๋งสีขาวที่ว่าถอยเข้าไปอะ ค่ะ
ซึ่งพอมาถึงเนี่ย ก็มาถามคนแถวนั้น ว่าในหอพักแถวนี้
ตรงจุดที่เขามาจอดรถเนี่ยมีใครอยู่ไหม
เพื่อนบ้านบอกว่ามีอยู่ในบ้านนั่นแหละบ้านหลังนั้นนั่นแหละ
เป็นลักษณะบ้านพักหอพักอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
นางวันดีก็เลยตะโกนเรียกลูกสาวเพราะว่าจะมารับลูก
บอกแม่มารับแล้ว สักพักเนี่ยนายพายุเนี่ยเปิดประตูบ้านออกมา
แล้วบอกว่าเมียกับลูกสาววัยสองขวบของเขาเนี่ย
จะไม่ไปไหนทั้งนั้นจะอยู่ที่นี่
แต่นางวันดีเนี่ยยืนยันว่าจะมารับลูกสาวกับหลานเนี่ย
กลับไปอยู่ที่บ้านที่อำเภอสันติศุกร์
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็น บ้านกอกอำเภอภูเพียงนะฮะ
นายพายุก็ไม่ยอมนะฮะพอไม่ยอมแล้วก็มีการโต้เถียงกัน
แล้วนายพายุก็ไปชกต่อยกับนายจิรพงศ์ที่เป็นพี่เมียนะครับ
ที่นายพายุจะคว้ามีดขึ้นมาแล้วก็ชักมีดเนี่ยแทงเข้าไปนะฮะ
มีดเนี่ยเข้าสี่ข้างนายจิรพงศ์ แล้วก็แทงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เนี่ย
ไม่โดนนายจิรพงศ์ แต่เข้าลำคอนางวันดีที่เป็นแม่ยาย
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ หลังจากเกิดเหตุนายพายุเนี่ย ก็หนีไปกลับไปหาพ่อกับแม่ตัวเอง
แล้วให้พ่อกับแม่เนี่ยพามามอบตัวที่สพภูเพียง
ส่วนนี้คือช่วงที่ นางวันดีเขา ตอนแรกเขาถอยรถเข้าไปก่อน
เขามากันสามคนนะฮะ เพื่อจะไปรับลูกสาวกับหลานสาวเนี่ยกลับบ้าน
แล้วก็มีการโต้เถียงกันแล้วถูกนายพายุเนี่ยแทงใส่
นางวันดีก็เนี่ยฮะถูกแทงเข้าคอนะครับก็ออกมาที่หน้าซอย
เพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แล้วก็มีเนี่ยคนที่มาด้วยอะ
เขาก็พยายามเข้ามาประคองมาอุ้มนะฮะก็คือลูกชายก็ถูกแทงมาเหมือนกันนะ
ลูกชายอะก็มาช่วยแม่นะฮะ แล้วเพื่อนก็เอารถออกมา
แล้วก็อุ้มกันขึ้นรถ เพื่อพาไปโรงพยาบาล
แม่เสียชีวิตลูกชายยังเจ็บสาหัสอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวนายพายุเองหนีไปหาพ่อกับแม่ตัวเอง แล้วพ่อกับแม่ก็พามามอบตัวที่
สพภูเพียงเอามีดที่ใช้ก่อเหตุมามอบให้กับตำรวจด้วย
เขาก็บอกว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป นะ แล้วก็อ้างว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะช่วงสี่ทุ่มกว่านะฮะ
สองทุ่มกว่านะครับเมื่อวานนี้ เขาอ้างว่าวันนี้เนี่ยสิบสามตุลาคมเนี่ย
จะเป็นวันคล้ายวันเกิดครบสิบเก้าปีของภรรยา แต่แม่ยายเนี่ย
จะมาเอาเมียกับลูกเขาเนี่ยกลับบ้านค่ะเขาก็เลยใช้มีดเล่มนี้เนี่ย
ตอนที่ทะเลาะกันเนี่ยแทงใส่เข้าไป สอบสวนอยู่ทั้งคืนนะครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหา มาลงบันทึกรับทราบข้อกล่าวหาหลังจากให้การรับสารภาพ
วันนี้เนี่ยนายพายุบอกว่า อยากฝากขอโทษไปยังภรรยา แล้วก็ฝากถึงภรรยา ให้ช่วยดูแลลูกให้ดีๆ
ได้แล้วต้องทำหาเป็นแม่ผมก็ ผมไม่อยากแล้วครับ เอาเอาเอาจะฝากบอกเมียเขาว่าจะได้ ห้ามดีทิ้งลูกนะครับดูแลลูกดีๆบดีละให้ขอทั้งบุญเพราะว่าขอดูแลลูกเขาบดีหรอกเพราะว่าเนี่ยที่นี่ไป ดีละไปตั้งแต่ในสู้เมื่อเอามาอยู่เวียงในพอ
ฝากนู่นฝากนี่ฝากนั่นฝากเยอะเหลือเกิน
แต่ตัวเองเนี่ยไปแทงแม่เขาตาย แทงพี่ชายเขาสาหัส
ท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะฮะเสพยาหรือเปล่า
ถึงไปทำร้ายเขาเนี่ยนะฮะนายพายุยอมรับว่า เสพยาเสพติดนะฮะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเสพยาเสพติดมาหนึ่งอาทิตย์
อาทิตย์นี่ไม่หยุดเลยไม่เว้นเลยเสพมาทุกวัน
เสพยาเสพติดเสพยาบ้าตอนที่กลับไปเยี่ยมบ้านที่อำเภอนาน้อย
แต่เมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาอ้างว่าเขาไม่ได้เสพ
แต่ก่อนหน้านี้เสพทุกวันมาอาทิตย์หนึ่ง
วันนี้เรา ให้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ก็คือบ้านแม่ยายของนายพายุนะฮะอยู่ที่หมู่บ้านน้ำโซ้งนะครับ
อำเภอสันติศุกร์จังหวัดน่าน ครอบครัวรับศพมาแล้วนะครับ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน ก็ ทางสามีเนี่ยก็คือพ่อตานายพายุนะฮะ
ให้ข้อมูลว่าตั้งแต่นายพายุเข้ามาเป็นลูกเขยที่บ้าน
ความจริงทางครอบครัวก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ลูกเขยคนนี้
เพราะชอบทำตัวก้าวร้าวไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วชอบทะเลาะกับแม่ยายบ่อยทางครอบครัวเองเนี่ย
อยากให้ลูกสาวเนี่ยเลิกกับผัวคนนี้เหลือเกินอันนี้พ่อตาบอก
ขณะเดียวกันนะครับลูกสาวของผู้ตายภรรยาของนายพายุ
ผู้ต้องหาเธอบอกว่าตัวเธอเนี่ยความจริงขอเลิกกับนายพายุนะ
แล้วก็เลิกกันมาสามเดือนแล้ว แล้วเธอก็อยู่ห้องเช่าที่จุดเกิดเหตุ
นั่นแหละ อ่าเป็นลักษณะห้องเช่าบ้านเช่า นายพายุเนี่ย ค่ะ
จะคอยมาหาเป็นประจำแม้จะเลิกไปสามเดือนแล้ว
โดยอ้างว่ามาหาลูกนะฮะ เพราะว่าลูกเนี่ยยังเล็กอยู่นะครับ
ไม่กี่ขวบนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยเธอก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านแล้ว

ไม่อยากจะอยู่ห้องเช่าตรงนี้แล้วเพราะว่านายพายุเนี่ยมาประจำ
ก็เลย บอกแม่ไป นะบอกว่าให้มารับหน่อยนะฮะโทรไปหาแม่ให้มารับกลับบ้าน
ที่เห็นก็คือแม่เนี่ยขับรถมากับพี่ชายแล้วก็เพื่อนของพี่ชาย
นี่คราบเลือดที่รถนะ เพื่อจะมารับเธอกับลูกสาววัยสองขวบเนี่ย ค่ะ

ก่อนเกิดเหตุเธออยู่ในห้องนะ ได้ยินแค่เสียงของนายพายุซึ่งเธอบอกว่า
ความจริงต้องเรียกว่าอดีตสามีเพราะเธอยืนยันว่าเลิกไปสามเดือนแล้ว
แต่เขาเนี่ยแวะเวียนมาหาลูก พอแม่มาเรียกแล้วอดีตสามีคือนายพายุ
ออกไปเนี่ยเธอบอกเธอได้ยินเสียงแบบเสียงทะเลาะกันอะเสียงดังเลย
ทะเลาะกันแบบรุนแรงนะทั้งเสียงแม่เสียงพี่ชาย เสียงนายพายุเธอก็เลยเดิน
ออกมาดู พอเดินออกมาดู แม่กับพี่ชายถูกนายพายุแทงไปแล้ว ค่ะ
เธอบอกว่าที่ผ่านมาแม่กับนายพายุเนี่ยไม่ค่อยถูกกันนะต่างฝ่ายต่าง
ไม่ชอบหน้ากัน เพราะตัวนายพายุเองก็เป็นคนมีนิสัยก้าวร้าว ก็คือออกมาก็คือเห็นแม่โดนแทงฟึบอยู่หน้าห้องละค่ะ กะปีก็คือเขาบะทูกกันเมินละค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนก้าวร้าวอะค่ะ ก็คือแบบเรื่องลูกมั่งอย่างเงี้ยนะเจ้า ก็คือบ่ค่อยใครให้เอาลูกมาเลี้ยงอย่างเงี้ยนะเจ้าแต่แยกกันอยู่นะ
ส่วนผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุอีกคนนึงก็คือเพื่อนของคนเจ็บนะฮะอ่า
เพื่อนของนายจิรพงศ์นะครับที่ไปด้วยกันสามคนเนี่ยฮะชื่อธนพลนะครับ
เขาบอกว่า พอนายพายุเนี่ยรู้ว่านางวันดีที่เป็นแม่ยายจะมารับลูกกับหลานกลับบ้านเนี่ย
ก็โมโหนะตอนที่ออกมาคุยแล้วบอกไม่ให้กลับเนี่ยนะเริ่มขึ้นกูมึงนะครับกับนางวันดี
แล้วนายพายุก็ไปหยิบมีดมาแล้วมาแทงนายจิรพงศ์ที่เป็นพี่เมียก่อนเลยนะครับ
นางวันดีเห็นลูกชายถูกแทงก็พยายามเข้าไปห้ามก็เลยถูกแทงเข้าไปด้วย
ขอยืนยันว่าไม่ได้ไปรุมทำร้ายอะไรนายพายุตามที่นายพายุเนี่ยให้การกับเจ้าหน้าที่เลย
ก็มีการตบตีกันครับแม่เข้าไปห้ามว่าเออเข้าไปห้าม
บ่ฮื้อตีกันนี่นะครับแล้วก็โดนลูกหลงนี่นะครับ ฟ้องโดนแจ้งก่อนครับ
พอโดนแทงปุ๊บคือแม่ย่างมาสเละสเละห้องความช่วยเหลือปุ๊บมันก็ครับ
ผมสักพักก็ผมหันแม่ผม นอนลงกับเดียวครับ
อาการของนายจิรพงศ์ตอนนี้ยังสาหัสนะครับ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจยังอยู่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันเมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวนายพายุผู้ต้องหา
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แล้วก็ฝากขังที่ศาลจังหวัดน่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่เป็นภาพตอนไปทำแผน โอ้โหดูสิ